บุกไปชนะสุราธานีได้ถึงถิ่น ห้า ประตูต่อ สอง ครับ

เกมนี้มีแฟนบอลเข้ามาชมจนเกือบเต็มความจุของสนามเลยทีเดียวครับ

สีขาวนี่แหละครับต้นเกมครับสุราธานีกดดันได้ดีจนแชมป์เก่า
ทำเกมลุกไม่ถนัดเท่าไหร่จนมาถึงนาทีที่สิบนะครับ
ชลบุรีได้เตะมุมนัทพลสุธิโรธเตะยัดเข้ามานะครับ
ให้กับจิรวัตรสอนวิเชียนยิงเสียบคันเข้าไป
ทีมเยือนนำก่อนหนึ่งศูนย์จากนั้นก็เป็นทีมเยือนนะครับ
ที่ทำได้ดีกว่าแล้วก็เป็นจิรวัตรคนเดิม
ชลบุรีนำสองประตูต่อศูนย์ครับ
ครึ่งหลังนาทีที่ ยี่สิบหก ครับกิติพงศ์โพชัยถูกใบแดงไล่ออกจากสนาม
ด้วยการใช้ถ้อยคำไม่สุภาพกับผู้ตัดสินนะครับทำให้เจ้าบ้านต้องเหลือ
ผู้เล่นสี่คนเป็นการชั่วคราวนะครับโดยชลบุรีอาศัยช่วงที่มีผู้เล่นที่มากกว่านี่เลยครับ
ยิงเพิ่มจากสุภวุฒิเถื่อนกลางนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด หนีห่างเป็น สามศูนย์ และพีรพัฒน์แก้ววิไล
ก็มาทำประตูให้กับทีมแชมป์เก่าหนีไปเป็น สี่ศูนย์ นะครับแต่สุราษฎร์ไม่ยอมง่ายๆครับ
นาทีที่สามสิบเจ็ดครับ แต่ว่าในช่วงท้ายนะครับ
ในการเจอกับทีมเก่าครับทำให้ฉลามชนชลบุรีบลูเวฟเอาชนะไปได้
ประตูสองขวาชัยสี่นัดรวดส่วนสุราธานีครับ
ยังไม่ชนะใครมีแค่คะแนนเดียวนะครับ
ส่วนผลอีกสองคู่ที่เหลือครับนนทบุรีแพ้การท่าเรือไปสองประตูต่อห้า
และมภาคขอนแก่นครับแพ้กรมทางหลวงไปหกประตูต่อสิบครับ